ถ้าเรานับอย่างที่อาจารย์อนุสรย้อนกลับไปให้ก็คือเป็นความจริงนะคะ
ในแง่ของการพูดถึงประเด็นที่เปราะบางในสังคมไทยเนี่ย
เกิดขึ้นจากทนายอานนท์นำพาก่อนนะคะ

มีเวทีใหญ่ที่ธรรมศาสตร์ก็มีการถูกพูดถึง

แต่ว่าเพียงแต่ว่าสิ่งที่ถูกพูดโดยขมวดออกมาเป็นข้อสิบข้อทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ทำให้หลายคนจับจ้องว่าตกลงการขับเคลื่อนเวทีของนิสิตนักศึกษาแม้กระทั่งรวมเข้าไปเป็นนักเรียนด้วย
หรืออาจจะมีคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในวัยนี้แล้ว
แต่ว่าเห็นตรงกันเนี่ยนะคะจะถูกขับเคลื่อนแค่ไหนกันแน่
เพราะว่าถ้าพูดถึงแค่รัฐธรรมนูลมีชุดรับฟังแล้วเรียบร้อย
ก็จะทำงานร่วมกันไปแล้วเรียบร้อยแต่พอมามีอันนี้แทรกมา
ไม่แน่ใจบรรยากาศกลไกสภาจะไปได้ขนาดไหนคะสส
สภาก็เพิ่งตั้งกรรมธิการ ขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อไปรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษานะครับ
อย่างที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็มีสสบางท่านเราก็ส่งตัวแทนไปรับฟัง
เพื่อนสอสอกลับมาก็บอกฟังเสร็จก็ปวดหัวเหมือนกัน
เพราะว่าฟังตอนแรกคิดว่าจะเป็นเรื่องของรัฐมนูลหรือว่าการการขับไล่รัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

แต่พอมันยกระดับขึ้นไปถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย
เนี่ยมันก็เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
การที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปก็ต้องมาคุยกันให้ดีว่าจะหาทางออกยังไงในเรื่องนี้
นะครับเพราะมันกระทบกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นด้วยนะครับ

แต่คนไทยมี หกสิบหกจุดห้า ล้านคน ค่ะ
ที่เหลือเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนคนกลุ่มนี้ก็ได้ ใช่

มันอาจจะเกิดการชนกันของคนสองแนวคิด

ไม่เคยรับรู้เรื่องนี้ถึงข้อเสนอข้อเรียกร้อง
แต่ทีนี้คำถามคือว่าถ้ามันเกิดประเด็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้วเป็นไปได้ไหมคะ
กลไกของสภาของกรรมาธิการจะจะเป็นผู้หนึ่ง
จะเป็นผู้หนึ่งที่ทำให้เรียนไม่แน่ใจมันจะขับเคลื่อนไปแบบไหนแต่
แต่จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ทำให้ทุกคนปลอดภัยที่จะพูด
เพราะเราเลี่ยงไม่ได้ว่ามีคนคิดหรือเสนอแบบนี้นะคะ
ก็คุยกันครับวันนี้เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเชิญ
ตัวแทนของกลุ่มที่เคลื่อนไหวเนี่ยมาพูดคุยในกรรมาธิการ
อาจจะในสภาหรือหาเวทีข้างนอกนะครับ

แต่ก็ต้องทุกแต่ก็มีความเป็นห่วงนะครับเพราะถ้าเกิดเปิดมาแล้ว
มันอาจจะรุนแรงหรือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน

แต่ก็คุยกันว่าจะไปเปิดเวทีจากสภา

ทุกภาคส่วนของสังคมคงต้องมารับฟัง

นำตั้งแต่รัฐบาลหรือทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง

ท่านก็ส่งสัญญาณมาว่าท่านก็พร้อมที่จะรับฟัง

ส่วนว่าจะไปได้ถึงจุดไหนก็คงต้องใช้เวลาล่ะ

ทางการหรือไม่ทางการคือมันมีนโยบายที่ชัดเจนไหมคะสสชัยวุฒิว่าแบบ
คือถ้ามันมีเวทีที่คนรุ่นใหม่หรือใครก็แล้วแต่
อาจจะไม่ใช่คนรุ่นใหม่ก็ได้เขาพูดถึงเรื่องพวกนี้
ในการชุมนุมรวมตัวกันเรียกร้องอีก
คือมันมีนโยบายที่ชัดเจนไหมว่าเราจะจัดการให้พื้นที่ได้แค่ไหน
สิทธิเสรีภาพแบบไหนที่เรารับได้หรือจะส่งใครเข้าไปเจรจากัน

คือเรียนไม่รู้ข้อจัดการเลยค่ะว่ามันมีแบบไหนได้บ้าง
คงคงไม่ได้ลงไปทำขนาดนั้นนะฮะแต่ที่แน่คือเรา คุยกันใน

แสดงความคิดเห็นกันไม่อยากให้ออกมาข้างนอกโรงเรียน
พอมาข้างนอกเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้ว
ไปถนนไปเจอผู้คนมันก็อาจจะเกิดการปะทะกัน

เข้าไปยุยงปลุกปั่น อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องพยายาม control กันตรงนี้ครับ สสจริงๆแล้วในสภาเองเคยคิดไหมคะเคยคิดกับเพื่อนสสไหมคะว่าถ้ามีประเด็นแบบนี้นอกสภา
อาจจะต้องหยิบขึ้นมาพูดไหมคะ ก็พูดกันฮะเราก็คุยกันจริงๆก็ญัตติเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองแบบนี้ก็มีการพูดกันอยู่เป็นระยะนะครับ
แล้วประเด็นที่ขึ้นมาใหม่ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
พื้นที่สภาจะเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้งานเพราะเข้ารักษณะเดียวกันเหมือนกับสถาบันการศึกษาเลย
ก็รอเดี๋ยวรายงาน ผลการรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษาซึ่งคณะกรรมาธิการเนี่ยกำลังรวบรวมอยู่
ซึ่งเป็นประเด็นเหล่านี้เราก็จะนำเสนอสภาคาดว่าจะเป็นต้นเดือนกันยา
ก็คงจะมีโอกาสให้สสทั้งสภาได้กัน อภิปรายแสดงความคิดเห็นนะครับอีกทีหนึ่ง
ทีนี้อาจารย์อนุสรค่ะขอสั้นเดี๋ยวขอพักอีกครั้งหนึ่งก่อนมาช่วงสุดท้าย
อาจารย์จริงแล้วเนี่ยนะคะคือตรงไปตรงมานะอาจารย์ข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการที่มีเนื้อความส่วนหนึ่งนะคะ
แต่บรรยากาศแวดล้อมข้อเรียกร้องเหล่านั้นต้องยอมรับว่ามีความไม่น่าสบายใจสำหรับคนบางกลุ่มได้จริงๆ
จำเป็นไหมหรือหรือควรไหมหรือเรามีสิทธิ์ไหมที่จะไปพูดกับนิสิตนักศึกษาน้องที่จัดงานคือมันควรจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นไหมคะ
จำนวนคือไม่ใช่ไม่คาดว่าแต่แบบว่าด้วยจำนวนของคนที่มาเข้าร่วมนะครับ
ก็อาจจะหลายพันอาจจะไปแตะหลักหมื่นด้วยซ้ำไป
แล้วก็ประกอบกับนะฮะตัวของนักศึกษาขึ้นไปบนเวทีตรงนั้นนะครับ
เขาก็อาจจะมีความรู้สึกแบบเหมือนกับฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ว่ากันไป
แต่ผมคิดว่ามันควรที่จะนะครับพิจารณาตรงที่เนื้อหาใจความเป็นหลักนะครับ
ส่วนก็ใครจะเลยเถิดไประดับไหนก็ว่าเป็นรายกรณี
แต่อย่าทำให้ข้อเสนอโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นลายลักษณอักษรนะครับ
มันต้องสูญเสียความหมายหรือว่าความสำคัญไป
พึงที่จะนะฮะให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่า
ไม่ควรที่จะไปจดจ่อแต่เพียงว่าเช่นบอกว่าจะพูดแค่สามเรื่องทำไมพูดเรื่องนี้ด้วย
หรือแบบว่าด่วนไปตัดสินใจตั้งแต่แรกแล้วว่าอันนี้มันเป็นการไปคล้ายกับว่า
ผิดหลักศิลธรรมอันดีอะไรก็ว่าไป
ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นการด่วนที่จะสรุปเกินไป
มันควรที่จะคล้ายกับว่ารับฟังตรงส่วนนั้นก่อนเสียมากกว่า
ซึ่งอย่างที่ว่าถ้าเราไปดูสิบข้อเนี่ยที่ข้อเรียกร้องเนี่ย
มันล้วนแต่ถ้าจะมองไปมันเป็นความปรารถนาดีต่อสังคมไทย
เป็นความปรารถนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่จะสามารถดำรงอยู่ได้ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนะครับ
อย่างมีศักดิ์ศรีและก็สง่างาม
ไม่ใช่ คล้ายกับว่าเปิดช่องนะครับให้ถูกนะครับวิพากษ์วิจารณ์ถูกว่ารอบหลัง

ถ้าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสของการที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าถูกว่ารับหลังเนี่ยมันก็จะลดลง
กับไอ้สิ่งที่ว่าระบอบประชาธิปไตยให้มันเข้ารูปเข้ารอย
ให้มันเข้ากับอะไรสิ่งที่หลักนิติรัฐหลักนิติธรรมอะไรก็ว่าไป
เรื่องที่สองในอีกก้อนหนึ่งเราก็อาจจะเห็นในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรในประเทศนี้
ที่มันควรที่จะมีลักษณะที่คล้ายกับว่าถูกต้อง
ที่มันควรจะเป็นหรือภายในคันลองของอาจจะเรียกว่า
พระมหากษัตริย์ภายใต้ระบอบรัฐมนูล
ซึ่งไอ้เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยในแง่ของข้อเท็จจริงหรือว่าไม่ได้เหตุได้ผลเนี่ย
มันสามารถที่จะคุยได้ทั้งสิ้นและที่สำคัญคือตรงนี้เลยฮะ

มันจะป้องกันไม่ให้สถาบันกษัตริย์หรือพระมหากษัตริย์
ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือต้องถูกนะฮะตำหนิรับหลัง
ถ้าเกิดไอ้เกาะเหล่านี้เนี่ยมันป้องกันไปเสร็จแล้วเนี่ย
มันมีความชอบทำที่จะดำเนินการไง ใช่ไหมฮะ